ศึกเรื่องของภายในครอบครัวของตระกูลธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมยังไม่จบลงง่ายๆนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการคุยกันแล้วมีการเจรจากันแล้วมีการจับมือกอดกันร้องไห้ไปแล้ว

ค่ะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะแม่ประนอมบอกว่าก็ไอ้ที่ตกลงกันเนี่ยยังไม่เห็นได้อะไรเลยสักอย่าง
ลูกสาวคนโตยังไม่เห็นให้อะไรแม่ประนอมเลยนะคะ
ประนอมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้ก็จะเดินทางไปศาลนะคะ
นางประนอมแดงสุภาผู้ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมก็พูดถึงความคืบหน้าในการเจรจากไกล่เกลี่ย
กับนางสิริพรแดงสุภาลูกสาวคนโตเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของทรัพย์สินกองมรดกค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ท่านเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้ตั้งแต่ต้นเดือนก่อน
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนางสิริพรลูกสาวคนโตเลยนะคะ
ยังไม่เห็นมีการดำเนินการอะไรเลยตามที่ตกลงกันไว้
เรื่องหุ้นเรื่องที่ดินให้ทนายความทวงถาม

ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมทำกับแม่แบบนี้แม่บอกนะคะ
นี่ยังไม่นับกรณีที่นางสิริพรไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
ส่องดูแม่ที่บ้านตลอดเวลา
ทำกับผู้มีพระคุณแบบนี้ได้ยังไง
อีกทั้งนายห้างสิริชัยสามี
เคยสั่งไว้ก่อนเสียชีวิตว่าให้ลูกสาวดูแลแม่นะ

ค่ารักษาพยาบาลก็ต้องดูแลแม่อย่างดีตลอดชีวิตนะ
แต่วันนี้แม่บอกว่าทำไมลูกตัดความช่วยเหลือแม่ทั้งหมดเลย
ไม่เข้าใจว่าลูกทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง
แม่ประนอมบอกว่าที่ผ่านมาก็อยากจะคุยกับลูกดี

แต่เมื่อไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ก็ต้องดำเนินคดี

พฤษภาคมที่ศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ไต่สวนคดีฟ้องเรียกเงินคืน
เป็นการเรียกคืนทรัพย์สินมรดกนะคะ
ก็จะไปตามนัดด้วยตัวเอง

ตอนนี้ก็ทำใจให้สบาย
สวดมนต์รักษาร่างกายไม่ให้ป่วย
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงินคุณแม่

ค่ะอยู่บ้านกับลูกสาวคนรองต่อไปนะคะ
ทีนี้ทรัพย์สินที่ตกลงกันไว้มีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีการคุยกันระหว่างแม่ประนอมกับลูกสาวคนโต

สินที่ตกลงกันที่จะคืนให้แม่ประนอมก็คือ
บ้านพักที่เขาใหญ่มูลค่าสิบล้านบาท
ที่ดินในจังหวัดขอนแก่นมูลค่าประมาณ สาม ล้านบาท
ของแม่ประนอมที่ยังไม่ระบุจำนวนหุ้นที่ชัดเจน
และเงินเดือนเดือนละ หนึ่ง ล้านบาทตลอดชีวิต
เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป
ซึ่งก็เป็นเงินเพียงแค่ร้อยละยี่สิบห้าถึงร้อยละสามสิบของทรัพย์สินทั้งหมด
ที่แม่ประนอมควรได้ตามจริงซะด้วยซ้ำนี่ทางทนายความบอกแบบนี้นะคะ
ก็บอกว่าต้องเริ่มคืนตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะห้าพฤษภาคม
ประนอมบอกว่าก็ยังไม่เห็นได้รับการติดต่ออะไร
ก็เลยต้องรอไปคุยกันในชั้นศาลนั่นเองค่ะ